อีกเรื่องหนึ่งเช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นข่าวดีจากเอ่อ
คอรมอในวันนี้นะคะก็คือข้าราชการบรรจุใหม่นะคะ
ก็จะได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นค่ะนะคะปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี
งบประมาณหกเจ็ดและหกแปดเพราะฉะนั้นข้าราชการก็จะมีเงินเดือน
เริ่มต้นเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นไปตามข้อเสนอ
ของสำนักงานคณะกรรมการพลเรือนหรือกพซึ่งจะปรับขึ้นในส่วนของ
ราชการบรรจุใหม่ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สอง ปีงบประมาณ
จะเริ่มต้นใช้ในเดือนพฤษภาคมปีหน้านะคะหลังจากที่
พรบงบประมาณประกาศใช้แล้วเพราะฉะนั้นจะมีผลทำให้
พฤษภาคมปีหน้าข้าราชการที่ได้รับการบรรจุใหม่
ก็จะได้รับเงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทก่อน
จากนั้นพอปีหกแปดก็จะได้ปรับอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท จากเดิมข้าราชการบรรจุใหม่
ระดับปริญญาตรีจะได้รับเงินเดือนเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ก็คือถ้านับไปนี่ สิบสอง ปีแล้วค่ะ
ที่ไม่ได้มีการขยับฐานเงินเดือนสำหรับข้าราชการบรรจุใหม่นะคะเนี่ยนะคะ
แล้วก็ฐานเงินเดือนของข้าราชการและพนักงานลูกจ้างในระดับปวชปวส.
ก็จะได้รับการขยับขึ้นเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับข้าราชการนะคะ
มีอีกส่วนหนึ่งคณะรัฐมนตรียังได้อนุมัติกฎกระทรวง
ขยายเวลาเปิดสถานบันเทิงและสถานบริการที่ตั้งในโรงแรมอย่างถูกกฎหมาย
อันนี้ข่าวดีผู้ประกอบการแต่ว่าไม่ใช่ทุกที่นะคุณผู้ชม
จะได้รับการอนุมัติก็คือ สี่ จังหวัด หนึ่ง อำเภอ ก็เรียกแบบนี้ สี่ จังหวัด หนึ่ง อำเภอ
สี่จังหวัดก็คือกรุงเทพมหานครภูเก็ตชนบุรีเชียงใหม่
และอำเภอก็คือเกาะสมุยสุราษฎร์ธานีนะคะภูเก็ตชลบุรีเชียงใหม่กรุงเทพเกาะสมุย
จะเปิดให้บริการได้ถึงตีสี่ของวันรุ่งขึ้น นะ อืม
ส่วนท้องที่อื่นที่ประสงค์จะให้สถานบริการเปิดทำการได้ถึงตีสี่วันรุ่งขึ้น
อันนี้ก็เป็นไปตามประกาศของจังหวัดภายใต้หลักเกณฑ์ที่ประหลัดกระทรวงมหาดไทย

นี่ก็เป็นมติคอรมอทั้งหลายทั้งปวงในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง
แล้วก็การประกอบธุรกิจนะคะคุณกาย
ดูจากพื้นที่ที่เขามีการผ่อนปลนก็เห็นได้ชัดนะว่าเน้นนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วย
จุดท่องเที่ยวนะคะเมืองท่องเที่ยวนะคะ